ตอนนี้นะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบปีค่ะเขาโมโหโมโหให้กับญาติญาติ
เพราะว่าคือครอบครัวนี้มีหลานชายและหลานชายเนี่ยเสียชีวิต
และทีนี้ต้องนำศพผ่านบ้านของเธอเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านของคุณยายซึ่งบ้านมันเป็นบ้านบริเวณเดียวกันเนี่ยนะคะ
บ้านคุณยายอยู่หลังบ้านขอทางผ่านหน่อยเอาศพผ่านหน่อย
เธอไม่อนุญาต ไม่ยอมและโมโหด้วยนะคะ ไม่ยอม
โมโหถึงขั้นเอาไฟไปเผาบ้านแม่ตัวเองอะค่ะที่จะตั้งเป็นที่
เป็นที่ตั้งของงานศพอะค่ะและเผาบ้านของน้องสาวอีกหลังหนึ่ง
สภาพเป็นแบบนี้แล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่มีใครได้ทันเตรียมตัวเลยหกชีวิตที่เคยมีบ้านอยู่
ตอนนี้ต้องไปอยู่สารากลางบ้านค่ะเสื้อผ้าก็คือมีชุดเดียว
ที่ติดตัววันเกิดเหตุนั่นแหละนะคะ ผู้หญิงที่ก่อเหตุนี้ชื่อว่านางอั่วค่ะ
อายุห้าสิบปี จุดไฟเผาบ้านแม่ตัวเองนะคะแม่เนี่ยชื่อว่านางดี
อายุเจ็ดสิบสามนะคะพื้นที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำ
สรุปแล้วไฟไหม้บ้านไปสองหลังก็คือบ้านแม่แล้วก็บ้านน้องสาวค่ะ
ส่วนชนวนเหตุนางอัวเนี่ยไม่พอใจที่น้องชายจะขอ
เพื่อเอาไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านแม่ซึ่งอยู่ด้านด้านหลังบ้านเนี่ยนะคะ
โตเถียงกันสรุปสุดท้าย หาข้อตกลงไม่ได้แล้วก็มาเผาบ้านแม่เนี่ยนะคะ
ล่าสุดวันนี้ร้อยตำรวจเอกชลิตสุดาจันทร์ค่ะพนักงานสอบสวนสพนดินแดง
สอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาและเพื่อที่จะใช้ประกอบสำนวนคดี
และตั้งแต่ถูกควบคุมตัวไว้ที่โรงพักไม่มีญาติไม่มีเพื่อนบ้านเดินทางมาเยี่ยมเลยนะคะ
พนักงานสอบสวนเองนะคะคัดค้านการประกันตัวด้วยและเตรียมนำตัวฝากขังค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านที่ทราบข่าวนะเขามาให้กำลังใจค่ะ
มาให้กำลังใจคนที่ไม่มีบ้านอยู่เนี่ยนะคะหกคนไม่ว่าจะเป็นคุณยายลูกสาวแล้วก็หลาน
ตอนนี้อยู่ที่สารากลางหมู่บ้านค่ะเขาบอกว่าไม่เหลืออะไรเลยเสื้อผ้าเหลือชุดเดียวเท่านั้นนะคะ
นางละมุนการเพียรอสมบ้านลำนางรองบอกว่าสงสารคุณยายมากที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เพราะคนที่ทำให้เดือดร้อนก็ลูกสาวแท้ไง ตอนนี้หกชีวิตไม่มีบ้านอยู่ เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่
สมก็เลยขอผู้ใจบุญหน่วยงานภาครัฐเข้ามาให้การช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อยเนี่ยค่ะคุณยายดีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างบ้านใหม่รวมถึงข้าวปลาอาหารหมดเนื้อหมดตัวค่ะ